ข่าวเย็นไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมครับ
ประเด็นการเมืองร้อนตอนนี้เนี่ยนะครับ

คือข่าวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
อยู่กับพักเพื่อไทยมาอย่างยาวนาน
ตั้งแต่ก่อนเพื่อไทยอีกด้วยซ้ำไปนะฮะ
แล้วก็มีประเด็นเกิดการเขาเรียกว่าเกาเหลานะ
กับทางอดีตนายกทักษิณเนี่ยจนเรื่องนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปอย่างไร
เพราะมันมีข่าวใช่ไหมว่าคุณทักษิณนั้นบอกว่า
คุณเฉลิมแล้วก็ลูกหมายถึงคุณวันอยู่บำรุงเนี่ย
คือกวนโอ๊ยอะไรต่างซึ่งมันก็ไปสอดคล้อง

แต่ว่าคุณวันเนี่ยยืนยันว่าไม่เกี่ยวแล้วนะประเด็นที่ว่าเฮ้ยโผครม.ตอนนี้มันออกมาครม.เศรษฐาหนึ่งออกมาไม่มีชื่ออาวุโสเพื่อไทยอย่างคุณเฉลิม นะฮะอะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดนะครับคือชนวนความขัดแย้งระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับกับ ค่ะอืม อืม
ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยเกิดขึ้นจากที่เมื่อวานมันมีข่าวบอกว่าทางคุณเฉลิมนั้นให้ข่าวตอบโต้อดีตนายกทักษิณโดยบอกว่า
คุณทักษิณเนี่ยกล่าวถึงตนก็ลูกชายว่าสองพ่อลูกเนี่ยนะสองพ่อลูกอยู่บำรุง เป็นคนกวนโอ๊ยนะครับ
ใช้คำประมาณนี้แล้วกันหลาย คนก็อาจจะใช้คำอื่นด้วยผมก็เราใช้คำว่ากวนโอ๊ยแล้วกันนะนะครับก็เลยจึงไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยมีตำแหน่งใน รัฐบาลนะอืมค่ะอืม
คุณเฉลิมเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณนั้นเข้าใจผิดเพราะว่าการไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยตัวเองมีความสุขถ้าคิดว่าใหญ่โตในพรรค ก็ให้มาไล่ตนออกจากพรรค
นึกถึงตอนช่วยแก้คดีแปดคดีก็คิดว่าจะเปลี่ยนนิสัยจะพูดอะไรก็ขอให้ระมัดระวังบ้าง
อย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพตนก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน
ถ้าคุณผู้ชมจำลีลาของทางคุณเฉลิมได้เนี่ยก็ลองใส่ใส่จังหวะคุณเฉลิมเข้าไปนะไอ้คำพูดคำพูดนี้นะฮะที่ให้ขึ้นเนี่ยนะครับ
คุณเฉลิมเนี่ยบอกว่าจะประกาศว่าจะหันหลังให้คุณทักษิณตลอดชีวิตถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตที่ผ่านมา
ไม่ได้สนิทกับครอบครัวคุณทักษิณตนเนี่ยสนิทเพียงแค่คุณทักษิณและคุณหญิงพจมานเท่านั้น
แต่ว่าหลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกมันสายเกินไปแล้ว
ชี้แจงบอกว่าไม่รู้ว่าข่าวดังกล่าวมีที่มาจากไหนนะครับยืนยันว่าไม่เคยพูดจากวนโอยหรือว่าให้ร้ายพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงผู้ใหญ่ในพรรคแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วก็จะเป็นคนแรกครับที่จะออกมาตอบโต้

จนกลายเป็นแบบทัวร์ลงตลอดเป็นลานทัวร์นะครับ
ยืนยันว่าจะอยู่เพื่อไทยไปจนกว่าพักนั้นจะไม่รัก
แล้วก็ไม่ให้โอกาสตนกับครอบครัวอยู่บำรุงอีกต่อไปครับ
น้อยผมไม่เคยกลัวใครนะครับ ผมรู้จักเล็ก รู้จักโต รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ผมเนี่ย อยู่บำรุงนะผม

จนกว่าเพื่อไทยจะไม่รักผม

ครับก็จะอยู่จนกว่าเพื่อไทยไม่รักผม

คุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมานะครับเนี่ย
คุณวันเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนะ

บางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียมหัวใจ

จากนั้นเนี่ยนะครับก็ โพสต์โลโก้ของพรรคมวลชนฮะ ค่ะ อ่า

ครอบครัวอยู่บำรุงนั้นจะลาจากพรรคเพื่อไทย
หรือว่าจะกลับไปฟื้นคืนชีพพักมวลชนอีกสักครั้งหนึ่ง

พรรคมวลชนเนี่ยตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับคุณเฉลิมเป็นหัวหน้าพรรคนะ
แล้วก็เลยทำให้สามารถสร้างฐานเสียงสำคัญในฝั่งธนบุรีได้ของกรุงเทพเนี่ยนะครับ
จนตอนนั้นถูกขนานนามว่าขุนศึกฝั่งทนขุนพลพระนคร
ขุนพลพระนครเนี่ยก็คือทางอดีตนายกสมัครสุนทรเวช
เพราะตอนนั้นเป็นหัวหน้าประชากรไทยไงแล้วตอนนั้นกระแสในกรุงเทพเนี่ยนะฮะในยุคประชากรไทยที่แบบแลนด์สไลด์เนี่ย

คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับยืนยันว่าทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับอดีตนายกทักษิณนั้น
ความสัมพันธ์ที่ดีครับเคารพกันตนจะรีบไปพูดคุยกับทางคุณเฉลิมโดยเร็ว
มีบทบาทสำคัญในพรรคครับเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหา
และจะไม่เกิดลอยร้าวในพัก
คุณภูมิธรรมนั้นมั่นใจว่ามันจะไม่เหมือนกับกรณีของคุณจตุพรพรมพันธ์
อดีตแก่นำนปชนะครับเพราะว่าเป็นคนละเรื่อง
รายละเอียดต่างกันนะครับแล้วก็ท่านบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเสร็จนาฆ่าโคทึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล
มีแต่จะช่วยกันทำนาช่วยให้โคทั้งหลายนั้นมีความอุดมสมบูรณ์
เพื่อทำงานให้ดีขึ้นนะฟังเสียงทางรัฐมนตรีภูมิธรรมครับ
ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็โอ้ยคนละเรื่องเลยกับท่านจตุพร เนื้อหาปัญหาสาเหตุหรืออะไรต่างๆก็ต่างกันคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ คือ อาจจะคิดว่าเสร็จนาฆ่าโปรเทคหรือเปล่าคะแบบแบบ ไม่ฆ่าแล้วครับเสร็จนาไม่ฆ่าโคเทคมีแต่ทำนาให้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้โคทั้งหลาย
ได้มีความอุดมสมบูรณ์ในการที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่
อดีตนายกทักษิณท่านอยู่ในโรงพยาบาลก็ติดต่ออะไรไม่ได้
ผมก็ยังสงสัยบอกว่าไปได้ยินท่านพูด
มันจะมาเป็นได้ยังไงก็อยู่ที่ว่า ก็ไปคุยกับท่านเฉลิม
ซึ่งก็ต้องไปเยี่ยมเยียนอยู่แล้วตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่ง
ก็ยังไม่มีโอกาสได้พบท่านเลย ก็คิดว่าจะไปกราบขอพรท่าน อืม ค่ะนะ อืม นะครับ
ความสัมพันธ์ในพักเพื่อไทยก็เป็นที่น่าจับตามองนะคะ
ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลแล้วด้วย
ใช่แล้วก็ ปลายเดือนนี้ที่บอกว่าจะมีการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่เออค่ะ
แล้วก็มีชื่อคุณอิงที่กำลังนอนมาเลยนะครับรอติดตามนะครับค่ะ